มาคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ

เฮ้ยอะไรก็ก้อยมาเข้าฝันญาติมาเข้าฝันเพื่อน
แล้วบอกว่าตัวฉันน่ะยังไม่ตายคือไม่รู้ว่าตัวเองตายอะ
คุณผู้ชมจำภาพพวกนี้ได้ไหมนะตอนนั้นที่เราเล่าข่าวตรงท่าน้ำเนี่ย
ท่าน้ำที่บ้านโป่งที่ราชบุรีจุดตรงนี้แหละ
ที่บอกว่าก้อยจะมาปล่อยปลาแล้วหลังจากนั้นก็เสียชีวิต

คือเหตุการณ์นี้ค่ะเราต้องเล่าต่อเนื่องเพราะอะไรรู้ไหม
ล่าสุดทางครอบครัวของก้อยเนี่ยนะเชิญหมอปลามาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณก้อย
เพราะว่าเขาคิดว่าก้อยน่ะยังไม่ไปไหนอะ ยังวน เวียนอยู่ตรงนี้ค่ะตรงท่าน้ำเนี่ยนะคะก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยเปิดทางพาวิญญาณก้อยกลับหน่อย อ่า อ่า
แล้วก็มาทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ท่าน้ำจุดที่ก้อยเสียชีวิตอะแล้วเราก็ไปถามพี่ส้มพี่ส้มเนี่ยเป็นพี่สาวของก้อยนะ
คือตอนที่ทำพิธีน่ะเขาก็หมอปลามาถึงเนี่ย
หมอปลาก็ให้พี่ส้มนั่งเหยียดเท้าไปทางทิศตะวันตกแล้วก็ถือรูปของก้อยไว้
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูจังหวะช่วงที่หมอปลาทำพิธีกับพี่ส้มนี้ค่ะ

สุริพรกับนงกลับบ้านเราลูก
น้องก้อยกลับบ้านไปหาแม่นะลูกนะ
สิริพรขันวงกลับบ้านลูก

นี่ค่ะคือพอหมอปลาทำพิธีกับพี่ส้มแล้วเนี่ย
ก็ให้แม่ของก้อยเรียกชื่อก้อยให้กลับบ้าน
แล้วก็มีการจุดทูปสื่อถึงเมืองบาดานด้วยนะ
ให้ไปลูกของก้อยให้ไปปักทูบลงในน้ำ บันไดไหน
แล้วก็มีการโยนพวงมาลัยลงไปแม่น้ำแม่กรอง
ทีนี้คุยกับพี่ส้มพี่ของก้อยหน่อยค่ะ
ส้มบอกนะว่าก่อนหน้านี้นะเคยทำพิธีเชิญดวงวิญญาณก้อยมาแล้วสองครั้ง
รอบแรกเลยหลังจากที่ก้อยเสียชีวิต
แต่เชื่อไหมว่าหลังจากทำพิธีก้อยก็ยังไปเข้าฝันอดีตแฟนนุ่มบอกว่าคิดถึงนะ
แล้วครอบครัวก็เลยมาทำพิธีครั้งที่สองปรากฏว่าก้อยไปเข้าฝันญาติแล้วก็เพื่อน
นี่มีไปเข้าฝันลูกพี่ลูกน้องไงลูกพี่ลูกน้องท้องอยู่
แล้วในฝันก้อยจะเข้ามากอดลูกพี่ลูกน้องบอกว่ามาหาไม่ได้นะกอดไม่ได้นะก้อยตายไปแล้ว
ก้อยก็เลยบอกว่าก้อยยังไม่ตายมีคนมาช่วยชีวิตไว้อยู่
แล้วแต่ละครั้งที่เขาฝันถึงเขาฝันว่าก้อยแต่งตัวสวยทุกครั้งเลย
อย่างล่าสุดลูกพี่ลูกน้องฝันเห็นพิธีกรรมริมแม่น้ำใช่ไหมมีพวงมาลัยสวยงาม
ก็มีการถ่ายรูปพวงมาลัยที่ซื้อมาทำพิธีวันนี้ปรากฏลูกพี่ลูกน้องอะนะดูภาพแล้วบอกว่าเฮ้ยมาลัยที่ฝันในฝันน่ะเหมือนกับแบบนี้เลย
ก็เลยคิดว่าดวงวิญญาณของก้อยจะวนเวียนอยู่แถวนี้เนี่ยแหละค่ะไม่ได้ไปไหนนะคะ
ส่วนหมอปลาล่ะหมอปลาว่าไงหมอปลาบอกวิญญาณของก้อยเนี่ยนะยังไม่ไปไหนจริงๆนะ เออ ค่ะ
เพราะจุดที่เสียชีวิตเนี่ยตรงกับรูปของเจ้าแม่ทัพทิม ตรงกันพอดีเป๊ะเลยทำให้วิญญาณยังวนเวียนอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลเจ้าครับ
ดังนั้นต้องทำพิธีขอดวงวิญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับก็เลยทำพิธีทำพิธีขณะที่ญาตินะครับยังขอให้หมอปลาบอกไปที่บ้านหน่อย ไหนๆมาแล้วไปที่บ้านหน่อยนะครับช่วยดูหน่อยว่ามีสิ่งผิดปกติอะไรหรือเปล่าอืมค่ะ
เพราะว่าช่วงสองเดือนเนี่ยมีเสียชีวิตสองคน คือพี่ชายของก้อยที่ผูกคอเสียชีวิต จากนั้นก็เป็นก้อยซึ่งตายเนี่ยห่างกันห้าสิบห้าวัน ใช่ ค่ะ ใช่ทีนี้จากท่าน้ำราชบุรีใช่ไหมคุณผู้ชมขึ้นรถไปเลย ไปที่บ้านก้อยที่ไซโยกกาญจนบุรีหน่อยทักตั้งแต่หน้าบ้านถามว่าหน้าบ้านมีอะไรคุณผู้ชมดูในจอหน้าบ้าน อ่า เออ

ทดสอบเลยคือสัมผัสสัมผัสที่ร่างกายของนางสาวสุธิพร
สื่อถึงวิญญาณของก้อยได้นะ

ดังนั้นเธอก็เลยฝันถึงก้อยทุกวันโกนวันพระ

ถ้าเกิดในท้องเป็นวิญญาณของก้อยมาเกิดใหม่จริงนะ

ก็ถือว่าเป็นเครือญาติกันลองดูตอนนี้หน่อยค่ะ
เราวิ่งหนีเขาเราบอกว่าอย่ามากอด
เรากลัวตายไปแล้วอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าเขายังไม่ตายมีคนช่วยเขาไว้

ต้องการที่จะมากอดเราแบบนี้ทุกครั้งไหมที่มาที่ฝัน
ไปทำบุญเนี่ยจะไปทำบุญมากกว่า

เบิร์ดดอมคุณผู้ชมหมอปลาบอกจำรูปปั้นขาวดำหน้าบ้านได้ใช่ไหมอันนั้นเชื่อมโยงเพราะอะไรรู้ไหม
ก้อยเสียชีวิตริมน้ำหน้าสรร
ก็มีความเชื่อมโยงกับรูปปั้นพญานาค
เชื่อว่าก้อยอาจจะมาเกิดกับคนในครอบครัว
คุณผู้ชมแต่ก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะ
เราไม่ได้บอกว่าเรื่องทั้งหมดที่หมอปลาพูดเป็นเรื่องจริง
แต่ครอบครัวเขาบอกว่าเขาสบายใจแบบนี้